คนที่เบอร์โทรศัพท์มือถือ
หรือมีคนที่มีตัวเลขเกี่ยวกับตัวนี้

หมายถึงว่ามีอย่างละตัวหรือต้องมีติดกัน

ตัวใดตัวหนึ่ง สามห้าสอง

เพราะตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปบวกไปอีกสิบหกปี

โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม
ที่มันติดกันอะสามห้าสองเนี่ย
มันเป็นเลขมรณะถ้ามุติเปลี่ยนได้คุณเปลี่ยนไปซะ
แต่ในขณะเดียวกันคอหวยก็ซื้อเลขทะเบียนนี้หมดเกลี้ยงเหมือนกัน

แล้วก็เหตุถึงรถเบ้นตกร่องที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็เป็นสามห้าสองเป็นสามตัวท้ายเหมือนกันหมด
ปรากฏว่าแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เทศบาลเมืองจันทบุรี
ประชาชนหาซื้อแต่เลขสาม

รถเบ้นมีสามห้าสองก็เสียชีวิตเหมือนกัน
อุบัติเหตุรถเบนท์หรืออะไรก็แล้วแต่ในที่จังหวัดฉะเชิงเซาก็มีอีก

แต่ฉันไม่เข้าใจแล้วทำไมหวยจะออก

มันเป็นโหดร้ายจริงแต่หมายถึงว่ามันจะเป็นมันจะเป็นเหตุบังเอิญแหละเป็น
เป็นข่าวหน้าหนึ่งหมดทั้งสองข่าวถูกต้องไหมฮะ

ที่จังหวัดฉะเชิงเซาตกร่องก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งเสียชีวิต
จันทบุรีไฟคอกทั้งคันก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งเสียชีวิต
แน่นอนเมื่อเขาเอามาดูกันปุ๊บเฮ้ย ทำไมเลขท้ายมันเป็นสามห้าสองทั้งคู่

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปดูว่าไอ้สามห้าสองคืออะไร

มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะเหลือเกินว่า
ไอ้สามห้าสองเนี่ยมันคือเลขมรณะ
จำได้แต่ว่ามันต้องเขียนขึ้นมาไงบางทีมันนึกไม่ออก